จริงต้องบอกว่าการเลือกตั้งมันค่อนข้างจะสำคัญแหละนะในระบอบประชาธิปไตยของเรานะคะ
อย่างนี้คู่นี้คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่า
ถึงแม้ว่าเขาจะแต่งงานในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
เรื่องรักเนี่ยพักได้แต่เรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยพักไม่ได้นะคะ
ไปดูค่ะว่าเขาจะทำยังไงถ้าเกิดว่าวันเลือกตั้งกับวันแต่งงานตรงกัน
นี่คือภาพงานวิวานะคะงานแต่งงานของนางสาววริศราช่างเหล็กเป็นเจ้าสาว
อายุยี่สิบปีแล้วก็ได้เลือกตั้งนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกเลยนะ
เขาทำยังไงรู้ไหมเขาบอกว่าไม่แต่งไม่แต่งงานเนี่ยไม่กลัวนะ
กลัวอย่างเดียวคือกลัวไม่ได้เลือกตั้ง
นี่คุณน้องเขานะเพิ่งกลับมาจากครูหาเลือกตั้งสดร้อนเลยแล้วก็มางานแต่งงานตัวเอง
ชุดนี่นะคะไม่ได้เพิ่งมาเปลี่ยนที่งานนะคะเขาใส่ชุดนี้ค่ะ
เข้าครูหาเลือกตั้งมันทั้งชุดเจ้าสาวลากยาวกันไปแบบนี้
ทำเอาโอ้โหเจ้าหน้าที่เนี่ยคนที่ไปเลือกตั้งแถวนั้นเนี่ยแตกตื่นกันหมดทั้งคูหาเลย
ก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าจะใส่ชุดเจ้าสาวมาเลือกตั้ง
บานสะพรั่งเลยค่ะคุณ มาเต็มแบบเนี้ย
มาเต็มแล้วค่ะค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวไปฟังเจ้าสาวกันดูดีกว่าว่า
ทำไมเขาถึงใส่ชุดเจ้าสาวไปลงคะแนนเสียงไปเลือกตั้งยังไงกันบ้าง
ความรู้สึกของน้องเป็นยังไงไปฟังจ้า
ตอนเช้าค่ะประมาณเก้าโมงค่ะ คือมาจากร้านแต่งหน้าเสร็จก็ลงคูหาเลือกตั้งเลยค่ะ
แล้วก็กลับมาบ้าน แต่ว่าความตั้งใจตอนแรกกะว่าจะไปใช้สิทธิ์ตอนก่อนปิดหีบค่ะ
แต่กลัวว่าแขกที่บ้านจะเยอะก็เลยใช้สิทธิ์ตั้งแต่ตอนเช้า
กลัวจะไม่ได้ใช้อะค่ะมันเป็นครั้งแรก
นี่ไงน้องเขาตื่นตัวมากกับการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกนะคะ
เพราะว่ากลัวจะพลาดโอกาสเดี๋ยวไม่ได้ไปใช้สิทธิ์กับเขา
แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จเอาไปมันทั้งชุดเจ้าสาวแบบนี้นี่แหละ
ใครเห็นภาพน้องเขาตามโซเชียลไม่ต้องตกใจนะคะ
น้องเขาไม่ได้หนีงานแต่งงานที่ไหนมา
หลังจากเลือกตั้งเสร็จเนี่ยน้องเขาก็กลับมาเป็นเจ้าสาวแบบที่เห็นนี่แหละจ้า
มาทำหน้าที่ของตัวเองนะคะเราทุกคนมีหน้าที่
การเลือกตั้งก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ที่จะต้องไปทำเหมือนกันนะคะ
ไปงานแต่งงานที่สตูนมาแล้วเดี๋ยวพาไปอีกที่
หนึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่นี่เขาก็มีการจัดพิธีมงคลสมรสนะคะ
ระหว่างนายสุภาชัยและเจ้าสาวก็คือนางสาวจริยาค่ะ
ช่วงเช้าเขามีพิธีแห่ขันหมาก
บรรยากาศนี่สนุกสนานมากเลยนะคะ
แต่หลังจากเสร็จสิ้นพิธีในช่วงเช้า
หลังจากแห่ขันหมากเสร็จแล้วสู่ขออะไรกันเรียบร้อยแล้ว
เจ้าบ่าวเนี่ยเขาจูงมือเจ้าสาวไปลงคะแนนเลือกตั้ง
มาเป็นชุดเจ้าสาวเช้านะคะ
แล้วก็ไปเลือกตั้งไปยืนต่อแถวลงคะแนน
ก็มีชาวบ้านที่เขามาใช้สิทธิ์เนี่ยพากันแสดงความยินดีไปด้วยเลย

เดี๋ยวไปฟังเสียงของเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันจ้ะ
ค่ะก็เป็นการรักษาสิทธิ์ของเราค่ะพี่
ก็คือถึงแม้จะเป็นวันแต่งงาน
แต่คือต้องต้องไปใช้สิทธิ์นะคะพี่เป็นการรักษาสิทธิ์ของเรา

ผมว่าถ้างานหน้านะมีเลือกตั้งครั้งต่อ

หมายถึงคนอื่นเป็นไอเดียให้
ใครจะแต่งงานในช่วงของการเลือกตั้งครั้งหน้านะ
ไปลดน้ำสังในครูหาเลือกตั้งกันเลย

อะไรนั้นไม่ดีนะคะ
เป็นอีกหนึ่งสีสันแล้วกันของวันเลือกตั้ง
ที่เรานำฝากคุณผู้ชมว่าแต่ละท้องที่เนี่ย
เพราะว่ามีเรื่องราวน่ารักเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องแต่งงาน

แต่แหมเขาก็ยังไม่ลืมที่จะออกไปใช้สิทธิ

วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีที่เราจะได้ใช้ชีวิตคู่นะคะ
แล้วก็ไปเลือกตั้งพร้อมกันครั้งแรก

มีเรื่องราวดีเกิดขึ้นในวันแต่งงาน

เลือกตั้งลงคะแนนก็ให้เข้า คูหา จ้ะ
แต่ถ้าเลือกคู่แล้วก็ให้มามาลงคะแนนในหัวใจ